ไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพืชที่มันมีรูปร่างแปลก
ลกกันเขาบอกว่าพืชพวกนี้ดูยังไงยังไงก็จินตนาการออกมาได้ว่า
รูปร่างลักษณะคล้ายกับพญานาคคล้ายขนาดไหนล่ะไปดูค่ะ
คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพืชรูปร่างแปลก
ที่ดูยังไงยังไงก็ดันคล้ายกับพญานาค
จะคล้ายขนาดไหนไปชมกันครับ
พาไปขอโชคลาภกับต้นไม้ต้นนี้กันหน่อย
ที่เจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่ารูปร่างคล้ายกับพญานาค
ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งใกล้ใกล้
ว่ามีตัวใดแหน่ มันก็คือคือดอก คืออีหลี เบิ่งซอย
กันเด้อจ้า ว่ามันมีตัวใดแหน่
มีความคล้ายพญานาคจริงคล้ายมากเลยล่ะครับ
เจ้าของก็เลยถ่ายคลิปไว้และนำมาลงโซเชียลให้เพื่อนบรรดานักเสี่ยงโชค
ได้เข้ามาช่วยกันดูว่าต้นไม้คือคล้ายพญานาคต้นนี้ให้เลขอะไรบ้าง
โดยบอกว่าให้ทุกคนดูดีใครตาดีก็ได้เลขไป
จากคลิปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ทายตัวเลขกัน
บ้างก็ว่าเห็นเป็นตัวเลขนั้นเลขนี้ก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคน
บ้างก็บอกว่าสาธุบุญด้วยกันโชคลาภครับ

พาคุณผู้ชมไปดูต้นกล้วยที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ต้นกล้วยธรรมดา
เพราะคล้ายต้นกล้วยพญานาคงานนี้ตาดีได้ตาร้ายเสีย
ชาวบ้านที่ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขาบอกว่าได้เจอกับต้นกล้วยที่แปลกประหลาดที่มีลักษณะคล้ายกับพญานาค
คือตรงปลายที่แทงปลีออกเครือมันจะมียอดชี้ฟ้าและโค้งงอลงมายาวกว่าหนึ่งเมตร
ชาวบ้านที่ได้ไปทำไร่ทำนาก็แตกตื่นกันยกใหญ่เพราะมันแปลกมากมาก
ตามความเชื่อของชาวบ้านเชื่อกันว่ามีเจ้าแม่ตานีสิงสถิตอยู่อย่างแน่นอน
และมาให้โชคด้วยจึงได้พากันนำดอกไม้ทูบเทียนมาเส้นไหว้เพื่อขอโชคลาภ
และที่พลาดไม่ได้ก็คือการนับเครือกล้วยและตัวหนังสือที่โผล่บนปลีกล้วย
แล้วนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งตามความเชื่อ